เรื่องโควิดกันหน่อยค่ะกรณีนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลที่มาในบ้านเรา
แล้วก็หนีออกจากโรงแรมแถวสุขุมวิทย์หลังจากนั้นเมื่อวานนี้นะคะ
สรุปก็ไปเจอตัวอยู่ที่สุราธานีทีนี้เรื่องผลของการติดเชื้อโควิดของเขา
สรุปยังไงกันแน่ตอนแรกเนี่ยผลออกมาบอกว่าติดโควิดถูกไหม
หลังจากนั้นเขาไปตรวจเองที่เกาะสมุยรอบสองกับรอบสามเนี่ยคือไม่ติด อืม
ทีนี้ค่ะมันก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้น
ล่าสุดนะคะทางคุณหมอสุภกิจสิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยืนยันแล้วนะ
ว่าสรุปนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลคนนี้เขาติดโควิดจริง
คือมีการส่งเชื้อเนี่ยไปตรวจหาสายพันธุ์ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ แล้วผลออกมาเชื้อเนี้ยเป็นเชื้อโอมิครอนด้วย
แต่คำถามก็คือเอ๊ะแล้วทำไมที่เขาบอกว่าเขาไปตรวจเองครั้งที่สอง
กับตรวจอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานหลังจากถูกจับได้ครั้งที่สามผลออกมาเป็นลบล่ะ
เพราะอะไรเรื่องนี้คุณหมอสุภกิจอธิบายไว้แบบนี้ค่ะว่าเชื้อเนี่ยมันอาจจะไม่เข้มข้น
เชื้อมันเป็นช่วงขาลง เพราะว่าตอนแรกเนี่ยนะที่ตรวจครั้งแรกเลย อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ย
เองต้องปั่นหาเชื้อถึงสามสิบวงรอบคือแปลว่าอะไรยิ่งปั่นเยอะกว่าจะเจอ
แปลว่าเชื้อมันน้อยมากไงถึงต้องปั่นหลายรอบถึงเจอ
เพราะถ้าเชื้อเข้มเนี่ยปั่นไม่กี่รอบก็เจอทีนี้หายไปอีกสองสามวัน
แล้วมาเจอตัวที่สมุยสุราชเนี่ยมันเป็นช่วงขาลงพอดี
ตรวจก็เลยผลออกมาเป็นลบก็ค่อนข้างสบายใจได้นะคะ
โอกาสในการแพร่เชื้อมีน้อยแต่ถามว่ามันมีโอกาสติดไหมล่ะ
ก็มีโอกาสติดได้อยู่ดีนะคะส่วนตอนนี้ผลที่ตรวจเนี่ย
ถือว่าผลเป็นลบแล้วก็จริงแต่ก็มีความผิดเกี่ยวกับพรบโรคติดต่อ
ครับ ดังนั้นค่ะทางโรงพยาบาลสมุยเขาก็ส่งตัวอย่างเชื้อของนักท่องเที่ยวคนนี้
ส่งไปตรวจเพิ่มเติมเดี๋ยวผลจะออกช่วงบ่ายวันนี้ด้วยนะคะ
แล้วอย่างนี้ทำยังไงก็ต้องกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมุยอีกสิบวัน
อันนี้เป็นไปตามมาตรการแล้วทีนี้ต้องดูแลแบบรัดกลุ่มเลย
พอพ้นระยะการกักตัวแล้วก็ถูกดำเนินคดีตามหมายจับของสนทองหล่ออยู่ดีนะคะ
ในข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนั่นเอง อันนี้ได้รู้กันไปแล้วนะ
สรุปคือเขาก็ติดโอมิครอนนะคะทีนี้ดูอีกคลัสเตอร์หนึ่ง
ที่หลายคนก็กังวลเพราะว่ามีคนติดเกือบร้อยเลยค่ะ
คลัสเตอร์วัดถ้ำโขงอยู่ที่บึงกาลคือเขาไปเจอเชื้อเนี่ย
มีผู้ติดเชื้อทั้งพระทั้งญาติโยมเนี่ยเก้าสิบคนเพราะอะไร
มีคนติดเชื้อโควิดในพื้นที่วานอนนิวาสที่สกลนครเนี่ย
มาร่วมงานปริวาสกรรมตั้งแต่สิบธันวานะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
พอกลับไปที่วานอนนิวาสเนี่ยก็เจอเชื้อไปตรวจเจอเชื้อ
ทีนี้ก็เลยต้องมาตรวจเชิงลุกทั้งพระทั้งญาติโยมในงานเนี่ย
สองร้อยสามสิบห้า คนที่มาร่วมงาน ผลออกมาเป็นบวก เก้าสิบ คน
ทีนี้ก็ส่งไปอยู่ตามโรงพยาบาลต่างที่โรงพยาบาลเซกาห้าสิบคน
โรงพยาบาลพรเจริญยี่สิบคนแล้วก็บึงโขงหลงอีกยี่สิบคน
เรื่องนี้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงการบอกด้วยนะคะ
จะใช้ที่วัดถ้ำโขงนี้เป็นที่กักตัวชั่วคราวสำหรับกลุ่มเสี่ยงสูงเลย
ส่วนผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำเนี่ยเดี๋ยวจะให้ไปกักตัวไปสังเกตอาการที่บ้าน
แล้วการติดเชื้อตอนนี้ถ้าเกิดจะสรุปแบบชัดเลย
ใครคือคนแพร่เชื้อกันแน่เนี่ยสสจจังหวัดบอกว่ายังไม่สามารถสรุปได้
เพราะว่าในงานปริวาสกรรมเนี่ยคนเดินทางมาจากหลายจังหวัดหลายพื้นที่ด้วยค่ะ